ส่วนความเคลื่อนไหวครับหลังเกมที่นักตบลูกยางสาวไทยเอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้สามเซตรวดนะครับ
นัดสุดท้ายนะครับของรอบแรกที่ผ่านไปครับเมื่อวานเนี่ยแน่นอนครับทัชชุออนเนี่ยทำคะแนนสูงสุด สิบแปด แต้ม
ทางโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนบอกว่าพยายามใช้เกมกับนิวซีแลนด์พัฒนาระบบการเล่นแล้วก็พัฒนาผู้เล่นให้สมบูรณ์มากขึ้น
เพื่อใช้งานในรอบต่อไปในรอบสองซึ่งเน้นย้ำนะครับต้องวางแผนให้ดีไม่ประมาททีมไหนนะครับทั้งอิหร่านแล้วก็ศึกหนักคือเกาหลีใต้เจ้าภาพครับ ก็
ก่อนนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ
แข่งต่อเนื่องนะครับเน้นย้ำเลยห้ามพลาดนะครับ
คู่นี้เกาหลีใต้เจอไทยนะครับ ก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทั้งสองเกมแล้วก็ชมสดออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ